สำหรับนางเอกสาวร่างเล็กไซส์มินิอย่างออมสุชา
ล่าสุดบอกเลยว่าขอตั้งหน้าตั้งตาเลย
ลุยธุรกิจที่เมืองจีนค่ะ
ไหนก็ไหนแฟนคลับก็เยอะอยู่แล้ว

รับงานแสดงไปด้วยค่ะแล้วก็ขอลุยธุรกิจร้านอาหารที่เมืองหางโจ
หลังจากเริ่มกลุยทางให้กับตัวเองมาก่อนหน้านี้แล้วกับร้านเสื้อผ้านั่นเองค่ะ
บอกเลยว่าเป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างยากนะคะ
แต่ว่าโชคดีหน่อยที่เธอเองมีหุ้นส่วนเป็นชาวจีน

และหวังว่าธุรกิจใหม่ในแดนมังกรนี้จะต้องไปได้สวยค่ะ

แต่ว่าล่าสุดก็เพิ่งไป เซ็นสัญญาที่นู่น
พอดีจะทำร้านอาหารอะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาเป็นเหมือนพิธีกรค่ะพิธีกรคนจีนที่มีชื่อเสียงที่นู่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
เหมือนก็ได้รับการแนะนำจากโปรดิวเซอร์ที่สถานีโทรทัศน์อะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เหมือนแนะนำให้รู้จักกันก็เราก็เลยมาเป็น partner กัน

ตอนนี้เรียกว่ากระแสออมเนี่ยก็แรงอยู่ทีเดียวที่เมืองจีน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทำธุรกิจก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับเธอค่ะ